คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของลานมัน
ลานมันเนี่ยส่งผลกระทบกับคนในชุมชนเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเรื่องกลิ่นมาแล้วหนึ่งเรื่องฝุ่น
ทำให้ลูกหลานเขาต้องกลายเป็นภูมิแพ้
ทีนี้ค่ะเมื่อคนในชุมชนบอกว่า
มันเกิดฝุ่นจากลานมันแล้วเขาร้องเรื่องนี้มา
อยากให้ไทยรัฐช่วยด้วยตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ ไทยรัฐช่วยด้วย ดูฝุ่นเนี่ยจะอยู่กันไม่ไหวแล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย ขาว ขาวเต็มบ้านเต็มช่องหมด แล้วก็หายใจกันได้
คลิปนี้ชาวบ้านหมู่ที่สี่บ้านโป่งข่อยตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
ส่งมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐช่วยด้วย

ละอองที่ลอยมาจากลานมันของหมู่บ้าน
หลังฝุ่นลอยมาติดที่ประตูโซฟาจนขาวโพลนไปหมด
นอกจากนี้บ่อน้ำหน้าลานมันยังส่งกลิ่นเหม็นเน่ารบกวนเป็นอย่างมาก
นางสาวศิรพัฒน์แข็งกสิกรชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
ลูกชายของเธอวัยแปดขวบ ตอนนี้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะต้องสูดดมฝุ่นละอองเข้าไปทุกวันทำให้ต้องไปรัก
ตัวที่โรงพยาบาลบ่อยครั้ง ตอนนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบก่อนที่ชาวบ้านจะป่วยกันหมด
ที่ตาจะออกอะหมอบอกว่าน้องน้องไปเล่นดินมาป่ะบอกไม่ใช่ค่ะน้องเจอฝุ่นค่ะ ดูประตูมันมันเปิดไม่ได้เลยเพราะมันมีแต่ฝุ่นเนี่ย ฟ้าแม่รู้ หนูเอาของย้ายเอาของออกมาอันนี้ อืม โอ้ขาวติดมือแบบนี้เลยเนาะ ทีมข่าวประสานไปที่นายสุรศรีศิลาภิวัฒน์ปลัดอำเภอห้วยคด
ลงพื้นที่ตรวจสอบลานมันแล้วได้พูดคุยถึงการแก้ไขปัญหากับนายจำรัดแก้วการไร่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ซึ่งเป็นคนดูแลลานมันแห่งนี้
เบื้องต้นรับปากว่าจะติดตั้งเสาโดยรอบและจะนำแสลนมาปิดให้ทั่วเพื่อป้องกันฝุ่นละออง
ส่วนเรื่องของบ่อน้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นจะขุดบ่อเพิ่มอีกสองบ่อ
ทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อให้น้ำไหลลงดินและป้องกันกลิ่นเหม็นได้
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยจัดการหน่อย
คือมันไม่ใช่ฝุ่นจากการก่อสร้างหรือฝุ่นจากถนนแต่นี่มาจากลานมัน
แล้วเป็นขาวเต็มไปหมดเลยนะ ใช่ครับ